เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงเราพาไปส่องเรือนหอเขากันหน่อยนะคะ
เห็นบอกว่าเรือนหอของคุณหลุยสก๊อตกับคุณนุ่นระมิดาเนี่ยราคาหลักยี่สิบกว่าล้านบาทเลย
โอ้โหจะยิ่งใหญ่สวยงามอลังการขนาดไหนมามาดูพร้อมกันนะฮะ
บอกเลยว่าเรือนหอหลังนี้สวยอลังการมากซึ่งฝ่ายชายเขาเนี่ยทุ่มทุนซื้อไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาค่ะ
ราคาคร่าวเคาะมาไม่น่าจะต่ำกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทเท่านั้นเอง
นี่ยังไม่รวมค่าตกแต่งนะคุณผู้ชมถ้ารวมๆแล้วเขาบอกว่าอีกหลายอยู่ในคลิปเนี่ยนอกจากทั้งหลุยทั้งนุ่นจะพาชมบ้านหลังนี้แบบทุกซอกทุกมุมแล้วนะคะ
ก็พูดถึงการเตรียมมุมสำหรับอนาคตด้วยหากว่ามีเบบีด้วยนั่นเองนะจ๊ะ
เห็นแบบนี้ก็ขอยินดีกับชีวิตคู่ของทั้งหลุยแล้วก็นุ่นอีกครั้งนะคะ
ยินดีด้วยนะคะโอ้โหน้ำพักน้ำแรงทั้งนั้นเนาะเพราะว่าทั้งคู่ก็ตั้งใจทำงานทำมาหากินอยู่วงการนี้มาตั้งนานนะคุณเนาะ
ก็เดี๋ยวรอลุ้นละกันว่าจะมีเบบีเมื่อไหร่นะคะ